กับการเดินทางไปแข่งขันเพื่อป้องกันแชมป์สโมสรเอเชีย
วันนี้ต้องถือว่าเป็นเกมตัดเชือกอีกหนึ่งเกมในการลุ้นเข้ารอบเลยครับ
แชมป์ครั้งที่ผ่านมาครับก็ลงซ้อมหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ
โค้ชหมีรักพลสายเนธงามเทรนเนอร์ก็บอกนะครับว่าการซ้อมวันนี้
เป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมที่ผ่านมาส่วนเรื่องของสภาพร่างกาย
ทุกคนนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจฟิตสมบูรณ์และก็ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับ
เราจะเตรียมวิธีการเล่นสำหรับวันพรุ่งนี้ว่าเราที่เราควรที่จะเล่นไง
เพราะว่าณตอนนี้คือการสเกาต์ก็ก็เอามาใช้กับกับการฝึกซ้อมแล้วก็
เราก็จะมีดูวีดีโอตอนเวลาทุ่มหนึ่ง
แล้วก็ เตรียมแผนการเล่นในในวันพรุ่งนี้ครับ

จะเจอกับทางออสเอเรมจากคีกิสถาน

ออสเตรเลียก็เอาชนะอัลซาริยาจากาต้ามาได้ สี่หนึ่ง
มีสามแต้มเท่ากับชนบุรี
แต่ว่าชนบุรีนั้นประตูได้นั้นบวกเยอะกว่าครับ
เพราะว่าเกมแรกยิงทาง วิกไวเปอร์สไป
ขาดถึงเก้าต่อสองนะครับ